ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์พึงจะมีให้กันนั่นก็คือการให้อภัยครับ
เพราะทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้เหมือนกันทุกคน
ถ้าเราให้โอกาสกับคนที่ทำผิดที่สำนึกแล้วก็เหมือนเราให้เขาได้กลับมาเกิดใหม่
ได้มีชีวิตใหม่เช่นเดียวกับลูกสาวของบ้านหลังนี้ครับ
ที่ทำผิดพลาดคือบทเรียนราคาแพง
แต่ครอบครัวนี้ยังมีความรักและความให้อภัย

นวยในตัว
หนูท้องตอนหนูอยู่ชั้นมห้า
ทำให้หนูต้องออกโรงเรียนกลางคันไปค่ะ
พอหนูคลอดลูกออกมา ลูกของหนูก็เป็นเด็กพิการ
ผนังหน้าท้องปิดไม่มิด ไม่มีรูทวาร ไม่มีอวัยวะเพศ
มีก้อนด้านหลังทับเส้นประสาท

หนูเสียใจที่ลูกของหนูเกิดมาเป็นเด็กพิการค่ะ

เลิกเรียนแล้วหนูก็ไม่ค่อยกลับบ้านนะคะ

หนูรู้ตัวอีกทีหนูก็ตั้งคันได้หกเดือนค่ะ
หนูก็ยังไม่กล้าบอกแม่

น้องเขาท้องแต่เขาไม่กล้าบอกเพราะกลัวแม่ดุ
ตั้งแต่น้องแพรวาแกเกิดมาคุณหมอก็ออกมาบอกว่า ต้องส่งที่ศิริราชด่วน
หมอเลยส่งตัวลูกหนูจากโรงพยาบาลมหาราชที่โคราชเนี่ยค่ะ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีราชเพื่อทำการรักษาผ่าตัดผนังหน้าท้อง

พอหลังจากที่ลูกหนูผ่าตัดผนังหน้าท้องไปแล้วค่ะ พบก้อนเนื้องอกที่ตับค่ะ
สันนิษฐานว่าจะเป็นมะเร็ง คุณหมอก็เลยให้ทำคีโม ผลออกมาก็ต่ำลง
แต่ว่าหมอก็บอกว่ายังไม่ปกติ ต้องทำการตรวจเลือดอย่างเงี้ยไปห้าปีค่ะ
เวลาไปศิริราชผมก็นอนที่วัดบางครั้งก็สามคืนผมก็นอนที่นั่นนะครับ
ค่ารถเยอะ พ่อหนูกับแม่หนูก็เอาที่ดินค่ะไปจำนองเพื่อนบ้านไว้
เพื่อเอาเงินมารักษาลูกหนูสี่แสนกว่าบาทค่ะไม่พอต่อการรักษา
นอกจากที่ทำเป็นประจำงแล้ว

เรื่อยเขาพูดมาว่าถ้าไม่เอาเงิน
มีที่จะอยู่ ไม่มีที่ให้ลูกหลานอยู่ ทุกวันนี้
ลำบากเพราะที่ทำกินเราไม่มีแล้ว มันคือความผิดพลาดของหนูครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ ต้องทำให้พ่อแม่หนูต้องเหนื่อย จากคนที่เป็นเจ้าของที่
มีที่ทำกินเป็นของตัวเองค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นลูกจ้างเขาแทน
เราต้องทำจากเขาในที่นี้ของตัวเอง
ทุกวันนี้ฉันกับแฟนมีรายได้
ในการถอนผักเก็บพริกแต่ก็ไม่ได้เยอะ
ถ้าวันไหนมีงานทนผัก

เราก็จะได้ประมาณคนละสองร้อยบาท

ถ้าช่วงฝนตกสองสามวันก็ได้ทำทีหนึ่ง
แต่ก่อน อยู่สุขสบายกว่านี้
พอหนูมีลูก ทุกอย่างมันก็เปลี่ยน

ค่ะแกก็เป็นข้อเข่าเสื่อม

ออกแดดทีไรก็แพ้แสงตุ่มมันจะขึ้น
ขึ้นตามแขนตามคอแล้วก็ตามหน้า

หมอบอกว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
หลังจากนั้นมาก็หมอก็ตรวจพบว่าเป็นโรคความดันไขมันสูงมาก

เขาให้อยู่บ้านหุงข้าวทำกับข้าว

เวลาน้องหนูแข่งกีฬาเสร็จนะคะ

ผมก็ได้ไปแข่งฟุตบอลได้รับเงินรางวัล
ผมก็เอามาให้พ่อแม่
เขาไม่เคยมาต่อว่าอะไรหนูเลยค่ะ

คนที่เป็นอย่างลูกหนูน่ะหาเยอะแยะ

อย่างน้อยมันก็มีคนที่หาย
ส่วนตัวหนูก็บางครั้งก็ออกไปรับจ้างค่ะ

ผมคิดว่าแกพลาดไปแล้ว
ให้หายไปเป็นปกติเหมือนเด็กทั่วไป
ถ้าที่ทางเขายึดจริงก็คงต้องปล่อยเขายึด
เพราะตอนนี้ต้องเอาหลานให้อยู่รอดก่อน

มันทำให้รู้ว่าพ่อกับแม่รักหนูมาก

จะสั่งสอนเขา มีแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้
ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี
ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ
นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคุณผู้ชม
ผมเข้าใจหัวอกของผู้เป็นพ่อและแม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกของบ้านใด
ผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงจะมีความทุกข์ระทมใจไม่น้อยไปกว่าครอบครัวนี้เช่นกันครับ
แต่ผมขอชื่นชมครอบครัวนี้จริงนะฮะบ้านหลังนี้
เพราะว่าไม่เคยตอกย้ำในความผิดของลูก
โชคดีครับที่บ้านนี้มีการให้อภัยกัน
ครอบครัวของน้องนัทจากจังหวัดนครราชศรีมาอยู่บนนี้แล้วครับ

พ่อสวัสดีครับ น้องนัท นัทคิดว่าบทเรียนราคาแพงที่เราได้รับในช่วงชีวิตวัยรุ่นที่มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเราคืออะไรลูก
ทำให้พ่อแม่หนูไม่มีที่ทำกินแต่ก่อนเคยอยู่สุขสบายกว่านี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงลูก
ก็ตอนสมัย หนูเรียนหนังสือค่ะหนูเที่ยว

แต่เขาก็รับผิดชอบใช่ไหม
บอกให้หนูบอกพ่อแม่หนูก็ไม่กล้าบอก

ไม่กล้าที่จะบอกเองด้วย

ให้เพื่อนบอก เพื่อนที่โรงเรียนนะคะ

เขาบอกว่าแม่หนูมีเรื่องจะเล่า

เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกัน

แล้วแม่ถ่ายทอดให้พ่อรู้เลยไหมครับ

ว่าลูกเราท้องเราจะทำไงต่อ

ลูกเราท้องพ่อรู้สึกยังไงครับ

เราก็ต้องเลี้ยงดูเขา
แต่เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าในบ้านของเราก็มีพระ

ท่านเป็นผู้ให้อภัยกับลูก

คุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อคลอดน้องแพรวาออกมา

ใช่ไหมถึงได้รู้แล้วหนูได้ไปตรวจไหม

ผนังหน้าท้องไม่มี

หลังจากนั้นมาพอคลอดน้องแพรวาออกมา

ต้องผ่าตอนไหนเขามีกำหนดไหม เดือนกันยานี่แหละจ้ะจะทำเอ็มอาร์ไอก่อน
ผ่าจ้ะ หมอฟันทงมาเลยใช่ไหมใช่ค่ะ

จริงแล้วเมื่อก่อนนี้นะบ้านอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับ

ทำกินเป็นของตัวเองครับ แล้วก็เลยต้องเอาที่ดินเนี่ย
ไปจำนองเพื่อมารักษาน้องแพรวา เป็นเงินเท่าไหร่พ่อ ครับ
สี่แสนสามหมื่นสี่พันบาทจ้ะ ก็เลยจากที่เคยเป็นเจ้าของที่ดิน
ครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องไปทำกินในที่ดินของเรา รับจ้างเขา
โดยที่ต้องรับจ้างเขา นอกจากที่ที่ทำที่ไร่นั้นแล้ว
ที่สวนแล้วอะค่ะตอนนี้ที่บ้านก็จำนองด้วยเหรอครับ
ค่ะเพราะว่าตอนน้องผ่าขาไม่มีเงินที่จะไปเสียค่ายาให้น้อง
ก็เลยเอาที่บ้านไปจำนอง ไปจำนองอีกเท่าไหร่
ต้นห้าหมื่นบาทจ้ะ แต่นี่ที่ดินเนี่ยสิที่ว่าไปจำนองเนี่ย
เขามีระยะเวลาไหมครับว่าเขายื่นกำหนดเวลาให้เราไหม
ว่าเราจะต้องไปถ่ายเขาเมื่อไหร่อะไรยังไง เขาก็บอกว่าถ้ามีเงินเมื่อไหร่
ก็ให้มาถ่ายคืนแต่ที่บ้านอะเขาบอกว่าถ้าไม่ได้
เพราะภายในสิ้นเดือนเนี่ย เขาก็จะยึดเราจ้ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขายึดจริงจริงแล้ว
จะไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยจ้ะว่าจะไปอยู่ที่ไหนต่อ
เอาถ้าสมมุติเลยเนี่ยวันพรุ่งนี้เลยเราไม่มีอะไรให้เขาจริงกับพ่อ
พากันมาอยู่ที่ไหนอะ คงไปแอบวัดอยู่ก่อนนะจ๊ะ
แอบตามตลาวัดขอเขาอยู่ก่อน ตอนนี้ผมถามจริงจริง
พอดูเรื่องราวชีวิตแล้วพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
จากที่เราเคยมีที่ดินทำกินแล้วตอนนี้ต้องมาเป็นลูกจ้างอยู่ในที่ดินของเราเอง
ต้องมารับค่าจ้างรายวันแบบเนี้ย ก็ท้อครับ ท้อเพราะว่ามัน
ไม่พอค่าใช้จ่ายของ ในครอบครัวครับ เสียดายที่ทำกิน
ที่เราต้องสูญเสียที่ดินที่ทำกินไปที่พ่อแม่หามาได้แล้วทำกันมาชั่วชีวิตเนี่ย
เพราะรักษาชีวิตเด็กน้อยไว้เพียงคนเดียวหนูรู้สึกยังไงลูก
เสียใจค่ะ มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อแม่ไหมลูก ขอโทษ แม่หนูขอโทษ
สองมาตรงนี้หน่อยฮะเชิญทางด้านนี้ที่เดียวกัน ให้ลูกได้ขออภัย
วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเราแล้วเราอยากได้เงินไปต่อชีวิตเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยคืออะไรครับ
ไปถ่ายที่บ้านให้พ่อแม่ค่ะ เขาจะมายึดในภายในเดือนนี้ค่ะ
แล้วก็ไว้รักษาน้องแพรวากำลังจะผ่าตัดก้อนด้านหลังค่ะในเดือนกันยานี้ค่ะ

สองหมื่นบาทนี่มีค่าอะไรบ้างแม่
ค่าแผ่นรองกระดูกค่ากาวจ้ะ

เริ่มใหม่ได้เหมือนกับที่พ่อพูดเอาไว้ครับว่า
เรานับหนึ่งกันใหม่ได้เริ่มต้นกันใหม่
ดึงกำลังใจทุกคนขึ้นมาสู้นะครับ
ช่วงหน้าต้องช่วยกันตอบคำถามไปตามกฎกติกา สี่ข้อในวันนี้ถ้า
ข้อถ้าถูกหมดสี่ข้อได้รับเงินหนึ่งล้านกลับบ้านแน่นอนพวกเราเอาใจช่วยนะครับ คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าพลังรักของครอบครัวนี้นะครับ
ที่มีให้กันจะทำให้พวกเขาก้าวข้ามโชคชะตา
กระหน่ำซ้ำเติมพวกเขาไปได้
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องนัทนะครับ

เพื่อจะรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่เกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
เด็ดคั่วพริกใส่ถุงหนักสามขีด
แล้วมัดปากถุงให้เรียบร้อยภายในเวลา สามนาที
เร็ว